ถึงข่าวที่ผมโปรยเอาไว้แล้วคุณผู้ชายเปิดเสียงดัง ๆ หน่อยนะฮะเดี๋ยวจะไม่ไม่รู้ว่าคุณลุงท่านนี้ อายุ หกสิบสี่ แล้ว
กินอะไรถึงปึงปังขนาดนี้ถึงขั้นเมียมาขอหย่าบอกวันธรรมดา สี่ห้ารอบวันหยุด ห้าหกรอบไม่ไหวแล้วล่ะ

หกสิบสี่ปีผัวคนนี้หกสิบสี่ปี

หกสิบสี่ปี ปีได้วันหนึ่งน่ะ วันละสี่ครั้ง
ถ้าวันหยุดของยายวา ได้ประมาณห้าครั้งหรือหกครั้งตอนเช้ากลางเวรอีกต่างหาก
ได้สองครั้งแต่แกไม่พอใจ
แกไม่พอใจแกเอาสี่ครั้ง
คนหกสิบสี่ปีอะคิดดู

เพื่อนเพื่อนกูอะหกสิบสี่คนเหมือนกันอยู่บ้านนอกน่ะ ทุกวันนี้นั่ง
เฝ้าไก่อย่างเดียวแกว่าแกหุงหมด

ไม่ตีนก็มือ เออ ก่อนจะปี้กันนะเออ ถ้าได้ตีนได้มือปั๊บมึงต้องยอมกู
ถึงได้ปี้ โอ้โห อึ้งอึ้งกันหมดเลย
ฟังแล้วก็อึ้งมันมีมันมีหลายอารมณ์นะพี่เบิร์ต

แล้วทำการบ้านต่อเนื่องยาวนาน
ปุ้ยข่าวนี้พี่กลัวจะไปตกที่หนูมากเลย

ป้าบอกว่าวันธรรมดาสี่ครั้งครับคุณผู้ชมครับ สงสาร
แต่ถ้าวันหยุดมีโปรโมชั่นเป็น ห้าถึงหก ครั้ง
คนโพสต์คลิปนี้ไม่ได้บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โรงพักไหน

เพราะสามีเซ็กจัดเหลือเกิน

ชาวเน็ตที่เข้าไปดูคลิปให้ความเห็นอย่างน่าสนใจ

รีบเลยบำรุงน้ำมะพร้าว

มะพร้าวกำลังจะเริ่มขายดีแล้วทีนี้

อีกคนบอกว่าต้องจัดต้องจัด

ต้องหาน้ำมะพร้าวกินแล้วกู
อันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ อันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ อันนี้
รู้จริงหรือเปล่า เออแต่ว่าคุณยายวาเขาเป็นคนบอกว่า

น้ำมะพร้าวที่พี่ไม่เคยสั่งวันก่อน

แห้ง อุ้ยยิ้มอะไร จะสู้เขาเหรอ

ได้หกรอบเลยนะโอ้โห

แต่ไม่รู้ว่าเนื้อหาทั้งที่พี่ผู้หญิงพูด

ห้าหกครั้งเนี่ยต่อวันนะฮะ